วันแรกของการลงทะเบียนรับสิ่งของพระราชทานกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะคะ
ประชาชนต่างปลาบปลื้มที่ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพ่อของแผ่นดินค่ะ
พิธีรับสิ่งของพระราชทานในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ที่สนามสุพัชลาไสย
ตลอดทั้งวันประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่หมายเลข หนึ่งถึงห้าหมื่น
เดินทางมารับเสื้อปั่นเพื่อพ่อเข็มกลัดและสายรัดข้อมือกันอย่างคึกคัก
ซึ่งประชาชนต่างปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากที่ได้ร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพ่อของแผ่นดินค่ะ
พวกป้าก็มาจากสายไหมค่ะ คราวที่แล้วก็ไปปั่นไม้โฟดำปั่นเพื่อแม่นะคะ
และยังตั้งใจว่าต้องมี Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อก็ ร่วมกิจกรรมอีกค่ะ
เป็นกิจกรรมที่น่ารักมากค่ะปลื้มใจแบบ มันความรู้สึกบอกไม่ถูกอะค่ะ
เป็นเป็นพระสงฆ์นิกรคนหนึ่งที่ขอแสดงความรู้สึกที่ได้ร่วม แสดงความจงรักภักดีพระองค์
แล้วก็เห็นในความรักของที่พระบรมท่านมีต่อสมเด็จพ่อและสมเด็จแม่ของพระองค์ท่าน
แล้วก็อยากให้ประชาชนมีได้ร่วมกิจกรรมกันด้วยนะเป็นการออกกำลังกายด้วยค่ะ
ด้านพลเอกสมหมายเกาตีระผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งเดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธี
พอใจภาพรวมการจัดพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทาน
โดยกองทัพไทยได้เน้นการอำนวยความสะดวกและการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน
ซึ่งประชาชนที่มารับสิ่งของพระราชทานต่างพอใจและมีความสุข
ที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยสังเกตได้จากสีหน้าและท่าทางการแสดงออกนะคะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้จะเปิดให้ประชาชนที่ลงทะเบียนตั้งแต่หมายเลข ห้าหมื่นหนึ่ง ถึงหมายเลข เก้า
รับมอบสิ่งของพระราชทานตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาที่สนามสุพัชลาไสยค่ะ